ฉันช็อกกันต่อแล้วกันสำหรับคนในวงการข่าวคนในวงการบันเทิงแบบเรานะคะ
ปลดฟ้าผ่าปลดฟ้าแลบหยุดเสาร์อาทิตย์มาวันจันทร์ปุ๊บเคลียร์โต๊ะเก็บของออกกันไปเลยค่ะ
จริงเหรอถ้าเกิดว่าเกิดขึ้นกับเรานี่คือฟ้าผ่าฟ้าผ่าแบบเปรี้ยงลงกลางหัว
ใจเหมือนกันตอนแรกนะคะมีการโพสต์ลงมาใน เฟซบุ๊ก เขาบอกว่าพนักงานช่องสามโดนปลดออกกระทันหันกว่าร้อยชีวิตได้รับค่าตกใจคนละสิบเดือน
เราฟังอย่างนี้ค่ะเราเป็นสื่อเหมือนกันเนาะเราก็เป็นห่วงเป็นใยแหละเพื่อนร่วมวงการก็เลยสอบถามกันไปหน่อยดีกว่า

เมื่อเช้าค่ะพี่ปอปุญญวีนะคะก็มาเดินทางมาที่บันเทิงไทยรัฐเพราะว่ามาออกรายการแชร์ข่าวสาวสตรองค่ะ
ปัจจุบันเนี่ยพี่ปอประจำอยู่วิกมาลีนนท์นี่แหละค่ะก็มาเคลียร์ชัดว่าเอาจริงๆมีการปลดคนออกจริงๆแต่เป็นพนักงานวัยเกษียณเท่านั้นค่ะ

ก็คืออายุหกสิบพักผ่อน

แต่ว่าถึงจะเกษียณแล้วทางเจ้านายก็รู้ว่า
แต่ละท่านเนี่ยเรามีช่องสามได้ก็เป็นบุคคลบุคลากรเหล่านี้แหละ
คือเรียกว่าตามวัยและตามเวลาแหละ
ปีแล้วก็อยากให้หลายท่านที่ทำงานกันมาเต็มที่แล้วได้พักผ่อน
แล้วก็มีเงินชดเชยให้ตามหลักกระทรวงแรงงานทุกอย่างนะครับ
ไม่ได้มีการปลดสายฟ้าแลบฟ้าผ่าอย่างที่มีข่าวเล่าข่าวลือออกมา
ถ้าปลดฟ้าผ่าขนาดนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นการสะเทือนวงการข่าว
เราเนี่ยก็ต้องมีร้อนหนาวบ้างนะคะแต่ว่าเรื่องนี้ก็เคลียร์กันไปว่าเป็นการ
คือเขาเกษียณอายุอะก็ตามอายุตาม ส่วนพี่ปอตอนนี้ยังเป็นหัวหน้าผู้ประกาศอยู่ที่ช่อง สิบ
แล้วยังสวยเหมือนเดิมด้วยนะ